ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิต
เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
คุณผู้ชมครับวันนี้มีอีกหนึ่งครอบครัวครับด้วยความจำเป็นที่คุณตาท่านหนึ่งต้องแยกจากครอบครัวอันเป็นที่รัก
ความคิดถึงสุดคั่วหัวใจ
ก่อเกิดในความรู้สึกของผู้ชายคนนี้อยู่ตลอดเวลา
ไม่ว่าจะยามหลับหรือยามที่เขาตื่นเราไปชมเรื่องราวชีวิตพร้อมๆกันก่อนครับ ความเงียบที่ทรมานที่สุด

คิดถึงใครบางคนสุดหัวใจ
ผมชื่อองอาจนามสกุลแดงนิ่มครับอายุห้าสิบแปดครับ
สมาชิกที่บ้านมีเจ็ดคนก็มี แฟนครับ แล้วก็มีหลานอีกห้าคน
คนโตชื่อนุ่น คนรองโดนัท แล้วก็มาโฟกัส แล้วก็มาโบอิ้งแล้วก็มาโอโซน
สมัยก่อนก็เช่าห้องอยู่กับป้า ก็อยู่กับป้าก็มีความสุขดีครับ
เป็นภรรยาของลุงองค์อาจค่ะ ใช้ชีวิตอยู่กับลุงองค์อาจไม่เคยแยกกัน
ลูกสามคนค่ะชื่อวุฒิผู้ชายรองลงมาก็ชื่อไว้ผู้ชาย
คนผู้หญิงสุดท้องชื่อนุ้งนิกผู้หญิง
เกิดจุดพลิกผันตอน ลูกตอนลูกสาวผมเนี่ยถูกถูกจับ

หลานที่ลูกเลี้ยงอยู่ก็ต้องยกมาให้ผมหมดเลย
เงินที่มีเก็บไว้สะสมไว้ก็หมดเพราะว่าไปวิ่งเรื่องลูก
พอหลานมาอยู่เพิ่มก็เลยเริ่มแออัด
ที่นอนก็ไม่พอเพราะห้องมันไม่ใหญ่เท่าไหร่
ก่อนหน้านี้เลี้ยงมาสองคนค่ะ มีน้องนุ่นแล้วก็น้องโดนัท
แล้วเราอยู่บ้านเช่าก็คุยว่าอยากกลับบ้านที่สกลนครค่ะ
บอกกับแฟนว่ากลับไปอยู่บ้านเราเถอะ
ออกจากหอพักผมก็ย้ายมาอยู่ที่รถที่เขาปลดระวางนะครับ
เป็นรถที่ไม่ได้ใช้งานแล้วครับขออนุญาตจากผู้จัดการ
ก็มาขออาศัยทางบริษัทอยู่ครับเพราะว่ารายจ่ายเรามันเยอะ
ตั้งแต่กลับมาอยู่สกลนครชีวิตมันเปลี่ยนไปอะ
ปกติเราก็ทำงานทีนี้มีหลานเล็กมันก็ทำไม่ได้แล้ว
ตื่นตีห้ากินข้าวไปโรงเรียนเอาส่งหลานโรงเรียนเสร็จ
มาหาให้คนเล็กกินเสร็จให้เขานอน
รายได้ทุกอย่างลุงองอาจคนเดียว
ตอนนี้ผมขับรถโดยสารรับจ้างครับ
เดือนหนึ่งใช้กินอยู่ก็ประมาณห้าหกร้อย
เก็บของเก่านี่ผมจะใช้เวลาว่างครับ
ก็ประมาณสองสามร้อยครับ
สองสามร้อยเยอะมากครับ
บางทีนมหลานไม่มีผมก็ต้อง
ซื้อนมส่งกลับบ้านครับ

ตัวเองผมไม่รู้สึกอะไรไม่ห่วงครับ

ผมรู้ว่าผมทำได้

ตอนนี้ผมเป็นความดันครับความดันสูง
มันจะปวดหัว ปวดตามบ่าตามคอ
เพื่อให้อาการบรรเทาลงนะครับ
ก็พยายามดูแลตัวเองไปครับ
ห่วงสุขภาพเพราะแกมีโรคประจำตัวปวดหัวบ่อย
แกไม่เล่านะสภาพเนี่ยไม่รู้
จริงไม่อยากให้ลุงไปนอนบนรถเมย์
ยังให้เช่าบ้านอยู่ดีกว่าเป็นห่วงความปลอดภัยด้วย
คืนแรกที่ผมเข้ามา ผมกางมุ้งพอตกกลางคืนผมตกใจ
หนูเข้าไปกัดที่หู มองดูเห็นมีหนูตัวใหญ่สองตัว
กัดมุ้งเข้าไปเป็นรูเลย ผมสะดุ้งตื่นก็รู้สึกกลัว
ทางแฟนผมไม่รู้ครับว่าผมอยู่ยังไง ผมไม่อยากให้เขารู้ครับ

มีอยู่วันหนึ่งอะ ฝนฟ้าคะนองลมแรงมาก
หลานนี่กลัวร้องวีดวาดไปใหญ่เลย
แล้วมันก็สาดแรงบ้านเปียกไปหมดเลย
ตกเป็นห่วงกลัวเขาจะเป็นอะไร

มันเปิดไปเลยค่ะเห็นท้องฟ้า

ตอนนั้นคิดถึงปู่ที่สุดค่ะ
ป้าต้องห่างกับลุงมาเนี่ยแปดเดือน

ผมไม่เคยห่างกับป้าครับอยู่กันมาสามสิบปีครับ
ไม่เคยห่างกันเลยครับ คิดถึงป้าครับ
บางทีผมนอนร้องไห้อยู่ที่นี่กลางคืนก็รู้สึกเหงาครับ
คิดถึงบ้านอยากกลับบ้าน
อยากให้ปู่กับย่ามาอยู่ด้วยกันค่ะ

มาอยู่ด้วยกันจะได้มีความสุข

ตอนนี้มันก็ติดตรงที่ผมไม่มีทุนนะครับ

หาค้าขายเล็กน้อยไป

ไม่ต้องพัดผ้าจากกันอย่างเงี้ยต่างคนต่างอยู่
รู้สึกว่าตัวเองโชคดี ที่ได้สามีเป็นลุงองอาจ
ลุงอาจเขาก็บอกว่าทำไปเถอะสู้ไป
ที่เราสู้อยู่ทุกวันนี้ก็เพราะหลาน
หนูไม่ได้เจอตานานแล้วค่ะ เป็นห่วงมากเลยค่ะ

ตาสู้ๆมากค่ะ

อะไรทุกอย่างของผมนะครับ

คุณผู้ชมครับคำว่าทำเพื่อครอบครัว
คือแรงผลักดันให้ตาต้องต่อสู้อดทน
อดทนต่อความเหนื่อยยากและอดทนต่อความคิดถึง
เราไปพูดคุยกับครอบครัวของคุณตาองค์อาจจากจังหวัดสกลนครอยู่ที่เวทีแห่งนี้แล้วครับ
คุณตาสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
หลานเยอะไปหมดเลยครับตั้งห้าคนด้วยกัน
ใครเป็นใครกันบ้างน้องนุ่นเป็นคนโต
น้องนุ่นเป็นคนโตเป็นลูกของลูกชาย
ลูกของลูกชายแล้วที่เหลือนี่ก็คือของของคนไหนครับ
ตาครับ จริงวิกฤตของเรามันเกิดขึ้นตอนไหนฮะ
ตอนที่ลูกสาวต้องคดีอยู่ในเรือนจำนี่ครับ
เขาต้องไปติดอยู่ที่นั่นกี่ปีครับตา ยี่สิบห้าปีครับ
ปีแล้ว

เหนื่อยไหมครับกับแปดปีที่ผ่านมา

พอเวลาเรากลับไปก็ดู

เล็กนี่แหละคอยให้กำลังใจ
เหนื่อยแต่ก็ไม่ท้อครับ

ผมเห็นว่าในเรื่องราวชีวิตนะครับ
บางครั้งขับรถไปมันปวดหัวจัดเหรอตาเหรอ?

เวลาที่จะพักไปหาหมอเวลาที่จะกินยา
ก็ไม่มีใช้วิธีการที่ต้อง

ดึงให้มัน หายปวด
ได้ไปหาหมอเช็คร่างกายบ้างไหมครับ

ความดันให้แล้วก็จัดยามาให้
หลังจากยาหมดผมก็ไม่ได้ไปอีกครับ

จริงยามันก็ต้องกินให้ต่อเนื่องนะ
แล้วมันก็ต้องหมั่นไปเช็คไปตรวจไปวัดอยู่นะครับ
ถ้าตารักห่วงครอบครัวตาต้องห่วงตัวเองด้วยนะ
ไม่ได้กลับบ้าน กี่เดือนแล้วครับ

พาไปตอนที่เปิดเทอมไปซื้อชุดนักเรียนให้หลาน
ตั้งแต่นั้นก็ยังไม่ได้กลับอีก

วันหยุดเขาก็จะมีให้วันหนึ่งครับ
วันที่หยุดเราก็เอาไปทำทำเป็นโอครับ เห็นบอกทำโอด้วย
เก็บของเก่าด้วยในวันหยุดใช่ไหม ทำหมดทุกอย่างเลยคือใช้เวลาให้มันคุ้มค่าที่สุด ครับ
ใช่ครับเก็บเงินได้แล้วก็ส่งกลับบ้านเอาครับส่งกลับบ้าน
เวลาส่งกลับบ้านได้ทีละกี่บาทอะตา ที่เงินออกผมก็ใช้หนี้เขา
เหลือจากหนี้ก็ประมาณ สามพันมั่งสี่พันมั่งก็ส่งกลับหมดเลยครับ
แล้วเอาเงินที่ไหนกินที่ไหนใช้เวลาจำเป็นล่ะครับ ผมก็จะใช้เงินเป็นค่ารอบรายวันนะครับ
วันหนึ่งก็ได้เจ็ดสิบ หกสิบเจ็ดสิบบาทบางทีก็ใช้ไปยี่สิบสามสิบ
ที่เหลือก็เก็บเอาไปให้ลูกทางเรือนจำอีก เวลาที่เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
จะมีหลานหลานตัวเล็กเล็กเข้ามาหาปู่บ้างตาบ้างภรรยาก็เข้ามาถามบ้างว่าเหนื่อยบ้าง
ไหมวันนี้ ตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียว ตรงนี้แหละที่มันทำให้จิตใจเราห่อเหี่ยวแล้วมันเหงามากเหรอครับตา
เหงาครับ ไม่รู้จะคุยกับใคร

ก็คือผู้หญิงหมดเลยนะในบ้านเนี่ย ใช่ค่ะเขาถามว่ากลัวไหม
ในใจเราน่ะกลัวเพราะว่าค่ำมาหกโมงทุ่มนึง
บ้านนอกก็เงียบแล้วก็นอนนี่แหละนะ
เห็นบอกว่าแล้วช่วงหน้าฝนเนี่ยฮะมีเหตุการณ์ที่บอกว่า
ร้องวีดกันทั้งคืนเลยเหรอ?
ก็วันนั้นมันมีพายุพายุมา พายุลม พัดแรงมาก
เด็กพวกนี้ไม่เคยเจอ ไม่เคยเห็น เพราะว่ามันเพิ่งไปอยู่ต่างจังหวัดมันเพิ่งเห็น ครับ
วันนั้นมันร้องเสียงหลงเลยล่ะ หลังคาปิวไหมเปิดไปเลย เปิดค่ะแต่แต่ไม่ปิว
ก็คือมันก็ตีเพราะสังกษี ใช่ตะปูข้างหลังบนหลังคาวันหลัง
ขึ้นไปดูมันถอนหมด ตารู้ไหม เขาโทรบอกรุ่งเช้า เช้า
แล้วครับแล้วตาทำยังไงครับ ผมก็ต้องไปยืมเงินเขากลับไปซ่อมบ้าน
กลับเลยครับอุ่นใจไหมยายเวลาเห็นตากลับถึงบ้านวันนั้นน่ะ
ใช่ค่ะอุ่นใจมากรู้สึกดีใจถ้ามีเขามันก็อบอุ่นอบอุ่นใจอะ
อันนี้เราอยู่ของเราคนเดียวอยู่ในบ้านลูกหลานเยอะ
คนนั้นเจ็บกลัวคนนี้ป่วยกลางคืนจะทำยังไงเนอะก็คิดกังวล
นี่คือสิ่งที่ยายห่วงมากที่สุดไหมตอนนี้ยายห่วงอะไรมากที่สุด
ยายห่วงห่วงห่วงลุงนี่แหละ ห่วงแกที่สุด
คิดง่ายว่าถ้าตายใครจะเห็นคิดไปถึงขนาดนั้นเนี่ย
นี่ตั้งแต่แยกกันอยู่เนี่ยเคยบอกความในใจไหมเคยคุยกันไหมว่า
ฉันห่วงเธอแบบนี้นะ ยายไม่เคยแต่ตาเขา เขาพูดของเขาทุกวัน
โทรศัพท์ไปบอกเขาคิดถึงนะ รักนะ ดูแลสุขภาพ
ดูแลหลานให้ดีด้วย ครับ ยาย ตาอยู่ตรงหน้าแล้วเนี่ย
จริงนะยายมีอะไรความในใจที่อยากจะบอกเขา
รักเขายังไงห่วงเขายังไงเขาก็คงอยากได้ยินจากปากยาย
วันนี้ยายมีอะไรที่ยังไม่เคยบอกเขาบอกเขาเลยครับ
ถ้าเป็นห่วงแกนะ อยากให้แกกลับบ้าน
จะได้ไปอยู่เป็นครอบเป็นครัวเขาอยู่โน่นเขาก็ห่วงแก
ข้าขอบคุณแกนะคะที่ดูแลข้ามาตลอด สามสิบกว่าปี
บางทีข้าก็คิดว่าชีวิตนี้มันจะขาดอะไร
เงินทองขาด ก็ช่างมันแต่ข้าก็โชคดีที่มี
ถ้ามีสามีอย่างแกดูแลค่ะทุกอย่าง
ถึงจะไม่มีแกก็หาให้ข้ากินได้
ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะดูแลให้ดีที่สุด
ทั้งลูกทั้งหลานนะ รีบอดทนนะ

ครับ
ตาครับแล้วตอนนี้ครอบครัวของเรามีหนี้มีสินอยู่
ก็มีอยู่ครับประมาณยังยังไม่ได้ใช้เขาก็ประมาณ
สามหมื่น สามหมื่นกว่า เป็นหนี้เกิดมาจากอะไรครับ?

ยืมมามั่งยืมเขาไปส่งงวดรถมั่ง ไม่ได้จ่ายเขาครับต้องยืมเขาไปส่งก่อน
รถคันที่ว่าถ้าเกิดว่ากลับไปบ้านเนี่ยก็จะใช้เป็นภานะที่ไปขายของเนี่ยนะ
แต่รถเนี่ยก็คือ ติดไฟแนนซ์ติดอะไรไหม
ตอนนี้ ไม่นะ ไม่ติดครับ ครับ
ก็คือแต่เป็นหนี้ที่ว่าไปขอยืมเงินเขามาเพื่อที่จะมาส่งรถนี่แหละ
แล้วก็มาใช้จ่ายในครอบครัวนี่
ทั้งหมดเลยก็รวมประมาณสามหมื่นห้าด้วยกัน
เห็นบอกว่าอยากมาเกมต่อชีวิตของเรา

เพราะว่าผมอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งครับ
ค้าขายครับตามตลาดนัดเนี่ย
คือผมอยากจะกลับไปอยู่บ้านนะครับ
อยากจะไปอยู่กับลูกกับหลานอยู่กับครอบครัว
คุณผู้ชมครับด้วยหัวใจที่สู้ไม่ถอย
ทำให้คุณตาองค์อาจและครอบครัวนะฮะ

เพื่อให้ได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
เป็นครอบครัวที่มีความสุขกันอีกครั้งหนึ่ง
ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณตาองค์อาจ
จะสามารถพิชิตโจทย์สี่ข้อ
แล้วคว้าเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ได้หรือไม่ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
แวนผ้าจำนวนสามสิบห้าตัวให้เรียบร้อยภายในเวลา

เอาใส่เลย เร็วไปใส่เออ
เร็ว